ครับข่าวใหญ่ของเมื่อวานนี้แต่ว่ามันมีสืบเรื่องมาก่อนอันนี้จำได้ไหมครับ
รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินไปแถลงข่าวใหญ่ที่โกดังแห่งหนึ่งที่แปดริ้ว ครับ
บอกยึดยาเคได้เป็นแบบระดับโลกอะนะฮะมูลค่าเกือบ สามหมื่น ล้านบาทนะครับ
เนี่ยฮะ นี่เป็นเหตุการณ์ณวันนั้น นะครับ แล้วมันก็มีข่าวถูกโจมตีว่าของกลางหายหรือเปล่า
ร้อนถึงเลขาธิการปปสต้องพาสื่อมวลชนไปดูบอกว่าอยู่ครบ แต่อันนี้ก็น่าสนใจ
หลังจากตรวจสอบของกลางบางส่วนบอกมันไม่ใช่ยาเคนะ นี่ไง หลังจากมีแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมเขาตั้งข้อสังเกตว่าของกลางมันหายไปหรือเปล่า ค่ะ
นายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการคณะ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปสนะครับ
จำได้ไหมครับที่ผมพูดไปตอนต้นแถลงใหญ่เลยตรวจยึดยาเคจำนวนดังกล่าวได้ในโกดังแห่งหนึ่ง
ในอำเภอบางปะกงนะฮะจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เพื่อยืนยันว่าของกลางทั้งหมดอยู่ครบครับ
หลังจากมีกระแสข่าวมีการตั้งข้อสงสัยกัน
เลขาธิการปปศระบุว่าการดูแลของกลางมี
มาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
มีผู้ควบคุมการเข้าออกนะครับทำได้แค่สองคนเท่านั้น
ซึ่งวันตรวจยึดของกลางมีหกสิบหกกระสอบที่เปิดไว้แล้ว
จากทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กระสอบ จึงนำตัวอย่างมาสุ่มตรวจครับ
ปรากฏว่าตอนนั้นเป็นสารสีม่วงเป็นสารสีม่วงก็คือเป็นยาเสพติด
จึงตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นไว้ก่อนว่าตอนนั้นว่าเป็นยาเค
ตอนนั้นไม่ได้บอกว่าตั้งข้อสันนิษฐานตอนนั้นยืนยันกันเลยนะว่าเป็นยาเค
แต่หลังจากส่งตรวจที่ห้องปฏิบัติการอย่างละเอียดพบว่า ไม่ใช่ยาเคนะ
แล้วมันเป็นอะไรอะคุณผู้ชมก็คงสงสัย
ผมถามว่าอันนี้หน้าแตกไหม อืมนั่นสิฮะ
ร่วมกันตรวจสอบไม่เกินสัปดาห์นี้เขาบอก
เดียวกันยังไม่สามารถบอกได้ว่าหลังจากตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วครบทั้งหมด โอ้ จะมียาเคซุกซ่อนอยู่หรือไม่
คาดว่าเป็นของที่ถูกนำมาใช้บรรจุยาเค
คือเอาอย่างอื่นมาใส่อยู่ข้างนอก

ว่างั้นเถอะ สอดไส้อะไรแบบนี้หรือเปล่าใช่ไหม
แม้จะยังไม่พบสารที่เป็นเคตามีน

แล้วเจ้าหน้าที่บอกแบบนั้นเป็นความผิดระหว่างประเทศ
เนื่องจากปปสได้รับข้อมูลจากทางการไต้หวัน
ว่ามีการลักลอบส่งออกเคตามีนสามร้อยกิโลกรัมไปยังไต้หวัน
จนนำไปสู่การสืบสวนตรวจยึดของกลางดังกล่าว
พร้อมยืนยันว่าทำทุกอย่างตามความเป็นจริง
แม้จะเสนอข่าวไปว่าจับยาเคได้ล็อตใหญ่
แต่ผลตรวจสอบจะไม่ใช่ก็ตาม
เพราะว่าจากที่โน่นมาเนี่ยนะครับเราไม่ได้มีการแกะกัน
สักอย่างเลย แล้วก็มีระบบการจัดเก็บอย่างดี ยังครบฮะ สิบเอ็ดจุดห้า ตันอยู่ที่นี่ ยาเคนี่ไม่ใช่ยาเสพติด
มันเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสอง แต่เดี๋ยวไปโยงกับที่ประกาศราชกิจจาวันนั้นด้วย ยาเสพ
ติดประเภทสองที่ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องของยาเสพติดอันนี้เป็นเรื่องของวัตถุออกฤทธิ์สรุปแล้วว่าสารพวกนี้
เหมือนกับที่ไต้หวันจับแล้วก็เป็นล็อตเดียวกันด้วยนะฮะ ตรงนี้เครือข่ายมันจะเกี่ยวข้องกับคนมีสีอย่างที่สังคมตั้งคำถาม
เรายังไม่เจอนี่พูดได้สัตว์จริงเลย

ถึงจะเป็นนักการเมืองถึงจะอะไรแล้วจับหมดนะฮะ

การจับครั้งนี้มันไม่ใช่ระดับประเทศนะ

แล้วผมไม่รู้นะว่าคุณสมศักดิ์เทพสุธินท่านโกรธหรือเปล่า

ตอนชี้แจงชัดเจนแล้วต้องเอาท่านมาชี้แจงด้วยนะ

เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับยี่สิบสามพฤศจิกายนครับ
ปปสจะไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
แต่เนื่องจากคดีนี้มันเป็นคดีระหว่างประเทศนะครับ
อำนาจการสอบสวนจึงเป็นของอัยการสูงสุดฮะ